คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าที่เราเล่าข่าวไปเมื่อวานนี้ที่จังหวัดบุรีราม

จับได้แล้วเขาบอกว่าเขาแค่อยากเตือนเด็กเท่านั้น
ที่ไม่ยอมสวมหมวกกันน็อกแต่ว่าไม่ได้ข่มขืนอะไรเลย
เหรอคะเออแต่สุดท้ายคือก็ไม่ใช่ตำรวจจริงไง
จะไปจับไปอะไรใครเขาได้นะฮะ
ตำรวจสพสตึกไปจับกลุ่มนายสถานอ่อนดีกุลอายุห้าสิบสี่ปีนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่บ้านพักอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
พร้อมของกลางก็คือรถโตโยต้าสีน้ำเงินคันที่ก่อเหตุนะฮะ
แผ่นป้ายทะเบียนก็คือขอไข่สรศรีแปดสามเก้าเชียงใหม่นะฮะ
เขาก็ซ่อนไว้ในรถแล้วก็สวมเสื้อผ้าก็ยังเป็นชุดนี่
วันที่ก่อเหตุนะครับเป็นชุดดำแบบนี้
จากการสอบสวนทราบว่าเมื่อวันที่สองที่ผ่านมาตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ผู้ต้องหาขับรถเก๋งรถเก่งคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของน้องนักเรียนคนหนึ่ง
อายุสิบหกปีแล้วก็บอกว่าเป็นตำรวจขอดูใบขับขี่หน่อย
สุดท้ายพอไม่มีก็พาขึ้นรถไปแล้วก็พาไปข่มขืนที่กระดังร้าง

จากนั้นก็ไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันกับนักเรียนหญิงชั้นมสามอายุสิบสี่ปีอีกคน
ในพื้นที่อำเภอแคนดงติดกับอำเภอสตึก
พฤติกรรมก็คล้ายกันนะแต่ว่าลายหลังเนี่ยลวนลามจับหน้าอกแล้วก็ปล่อยไปนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเขาก็ตรวจสอบเบาะแสตามกล้องวงจรปิดต่างไปจับกลุ่มได้
แล้วก็ยอมรับว่าใช่ผมคือคนที่เด็กกล่าวอ้างจริง
แต่ผมไม่ได้ข่มขืนเพียงแค่กระทำอนาจารย์เด็กเท่านั้น
นะส่วนเด็กหญิงอายุสิบสี่ปียอมรับว่าพาไปจริง
แต่เด็กนั้นร้องก่อนก็เลยปล่อยตัวไปไม่ได้มีการทำอะไร
ถามว่าสาเหตุไปในอำเภอสองอำเภอนี้ทำไม
เขาบอกว่าก็มักจะมาดูชนไก่ที่นี่
มันมีบ่อนไก่ที่อำเภอแคนดงก็เลยรู้เส้นทาง
เห็นเด็กแล้วก็ไม่ยอมใส่หมวกกันน็อก
ก็เลยเข้าไปปราบปรามไปห้ามปามอะไรก็อ้างตัวเป็นตำรวจเรื่อยไป

กับคนอื่นแล้วน้องก็ชี้ตัวได้อย่างแม่นยำ
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุมันกลางวันก็จำได้

ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามกล่าวอ้างจริง
แม้จะปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนก็ตาม
แต่ว่าจากการตรวจสอบประวัติโอ้โหคุณผู้ชม
เคยเป็นผู้ต้องหาต้องโทษคดีอาณาจารย์ในพื้นที่จังหวัดมหาศาลคามมาก่อน

จากนั้นก็คุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุปรากฏว่า
ชาวบ้านสิครับรอเต็มไปหมด
พอเห็นโฉมหน้าผู้ต้องหาตะโกนด่าสาบแช่งกันระงมทีเดียว
ก็เรียกร้องให้ลงโทษสถานหนัก
อย่าปล่อยออกมาเพราะว่าถือว่าเป็นภัยสังคม
เพราะว่ามีประวัติเคยถูกจับมาแล้วหลายครั้งแต่ไม่สำนึกเลยนะฮะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่พอไปถึงปุ๊บโอ้ยชาวบ้านก็ตะโกนด่า
อย่างนั้นอย่างนี้กันไปนะครับ
จุดแรกที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
ก็เป็นจุดที่บริเวณโกดังร้าง
โกดังร้างอยู่ที่บ้านตลาดตำบลนิคมอำเภอสตึกนะครับ
เป็นจุดที่บังคับให้ผู้เสียหายรายแรกนั้นไปข่มขืน
จุดที่สองเป็นจุดที่ขับรถไปปาดหน้า
แล้วก็ขับรถย้อนกลับไปส่งเหยื่อหลังก่อเหตุ
จากนั้นก็นำตัวไปที่อำเภอแคนดง
เป็นจุดที่ตามประกบเด็กอีกคนนึง

แล้วก็มีการลวนลามจับหน้าอกกระทำอนาจารย์

ชาวบ้านก็ดีใจที่จับกลุ่มผู้ต้องหาคนนี้ได้

ส่วนตำรวจเองพันธุ์ตำรวจเอกสัมภาษณ์
ศรีจันทึกผู้กำกับสพสตึกก็ยืนยัน

อย่าหลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้างว่าเป็นตำรวจ
อาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพก็ได้
เบื้องต้นผู้ต้องหาก็ถูกแจ้งข้อหากระทำชำราว
ผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด
โดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่นนั้น
อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดคืนได้

แต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารย์

รวมทั้งแสดงตนและกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน